อัตมาก็ต้องป้องกันตัวสิ
ฮะเอามีดอะ จี้ชิงมอเตอร์ไซค์คนอื่นไป

อืม เป็นปอบครับ สายปอบ ผมเล่นหนีมา นี่ครับหาโทรหาบ้านบ้านผมเลยบ้านโลกผมบ้านผมเลยครับในบ้านผมเลยบ่อยแม่ครับย้ายผมมาพร้อม นี่นี่ผมนะครับผมขวา ผมขวา ครับครับครับ โทรหาผู้ใหญ่บ้านนี่ใกล้ๆ โอ้ยคุยคุยกันตัวดอก แต่ว่าตัวจะไปเฮ็ดผู้อื่นเท่านั้น
โอ้โหนี่ถ้าตัดจีวอนออกไปนะนึกว่าเป็นบุคคลธรรมดาคุณผู้ชมฮะ
ลักษณะการพูดอะไรไม่ดูเป็นพระเลยล่ะนี่คือพระนพรัตน์อายุยี่สิบเก้าปี
คลั่งครับคลั่งเพราะว่าไปก่อเหตุชิงมอเตอร์ไซค์แล้วเอามีดฟันเจ้าของรถ
จนบาดเจ็บไปเกิดขึ้นในบ้านโนนสว่าง
อำเภอนากลางที่หนองบัวลำพูวันเสาร์ที่ผ่านมา
ตำรวจก็รับแจ้งปุ๊บมาเลยฮะ
มารอจับกลุ่มตัวนี่จับกลุ่มตัวไปได้แล้ว
บริเวณกลางถนนสายนาคำไฮกุดดินจี
ยึดของกลางเป็นมีดกับกันไกล
ที่เนี่ยหลวงพี่คนนี้ก็ใช้ก่อเหตุ
ทราบว่าหลังจากพระนพรัชชิงมอเตอร์ไซค์มาแล้ว

มอเตอร์ไซค์น้ำมันหมดอีกก็เลยจอดลงไปเติมน้ำมัน

ไม่ใช่สมุไรแต่ชักดาบครับไม่จ่ายเงิน
แล้วเอามีดไปทำร้ายหญิงเจ้าของร้านค้า

ตอนสอบถามพระนพรัชเนี่ย

บอกว่าเนี่ยอัตมาบวชอยู่ที่วัดในตะมนต์อุทัยสวรรค์

อ้าวไปกล่าวหาพระอื่นเป็นปอบซะอย่างนั้น

แล้วสาเหตุที่เอามีดไปไล่ทำร้ายคนอื่น
อาตมาเห็นปอบไงจะเข้ามาทำร้ายอัตมา

เบื้องต้นตำรวจคุมตัวไปที่โรงพักครับ

ต่อมาทีมข่าวได้เจอกับเจ้าของมอเตอร์ไซค์ที่โดนขโมยไป

ญาติญาติก็มาทำพิธีเรียกขวัญ
ก็ต้องมาเรียกขวัญผูกข้อมือให้

เขาขี่รถจะไปซื้อของที่ตลาด

จอดปุ๊บ จู่ๆพระนพรัตน์ตะโกนว่าอยากฆ่าคนน่ะ
จากนั้นก็ชักมีดออกมาข่มขู่จะเข้ามาทำร้ายนายบุญจันทร์ครับ
เขาเลยต้องพยายามแย่งมีดไปจนบาดเจ็บ
ถือมีดขึ้น ผมก็เลย กำมีดโอ้กำแขนกำแขนแย่นล่ะ กำแขนแกจะฟืดบัด
นอกจากพี่คนนี้แล้วเนี่ยนอกจากพี่บุญจันทร์แหละ

พระนพรัชที่ขโมยมอเตอร์ไซค์ไปแล้วไปเติมน้ำมันเนี่ย
ไปทำร้ายเจ้าของร้านค้าด้วยนั่นคือนางสาวแสงสุนีครับบอกว่า
เห็นพระนพรัตน์ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าร้านนะ

เติมน้ำมันเร็วเธอก็รีบเติมให้
แต่พระนพรัชไม่ยอมจ่ายปัจจัยให้

รวมถึงพยายามจะทำร้ายลูกชายแล้วก็ยายของเธอด้วย
แต่ทีนี้พอจะเข้าไปช่วยลูกชายเนี่ยก็โดนสิคะ
กันไกลอย่างที่บอกกันไกลแทงเข้าที่แขนซ้าย
ได้รับบาดเจ็บเลยโอ้ย
เวลาเห็นข่าวแบบนี้แล้วอยากจะถอนหายใจจริงๆเลย ครับครับ